ความอร่อยของพล่าหมี่โคราชที่ใช้เส้นสดทำจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ครัวเรือน
ว่าจะเลือกใช้พันธุ์ข้าวชนิดใดมาทำความเหนียวนุ่มของเส้นหมี่ก็จะแตก
ต่างกันไป แต่เคล็ดลับสำคัญคือการตากแผ่นแป้ง
ต้องแค่พอหมาดจะมีความนุ่มที่พอดี
โดยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของพล่าหมี่โคราช
นอกจากเส้นหมี่ต้องเหนียวนุ่มแล้ว
ยังอยู่ที่น้ำพล่าหรือน้ำยำ
คลุกเคล้ากับเส้นหมี่สดแล้ว
จะต้องได้รสชาติกลมกล่อม
มีความหอมจากปลาย่างป่นและสมุนไพร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน